ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่กำลังโด่งดังในโซเชียล
ตอนนี้มีการเผยแพร่คลิปหนึ่ง

บอกว่าไม่พอใจตำรวจที่ไปทำหน้าที่ในการประงับเหตุที่กลุ่มเขาเนี่ย
กับคู่กรณีอีกกลุ่มหนึ่งในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

คุณผู้ชมไปชมคลิปชมภาพเหตุการณ์นี้ก่อนครับ

ยังไงพี่ยังไง

เฮ้ยใจเย็นดิ
อะไรกันเนี่ย

นี่คือประชาชนที่ไปชี้หน้าด่าตำรวจบนโรงพัก

ว่าจริงแล้วที่มาที่ไปของคลิปนี้เนี่ยมันเกิดเหตุที่ปั๊มน้ำมันก่อนจะเป็นที่มาของคลิปนี้ถูกไหมค
ต้องคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราต้องขออนุญาตแบบดูดเสียงบางส่วนเพราะว่าเขาตะโกนด่าทอค่อนข้างหยาบคายเหมือนกัน
เป็นกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้นะครับขึ้นไปด่าทอโวยวายบนโรงพักเลยนะครับที่สนสายไหมพร้อมรุมประนามนะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพอคลิปนี้โพสต์ออกไปโอ้ยคนในโซเชียลก็ไปรุมประนามการกระทำที่ไม่เหมาะสมของกลุ่มคนกลุ่มนี้
จากการตรวจสอบเนี่ยทราบว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยแหละนะฮะทำร้ายร่างกายดาบตำรวจธวัฒน์สายเสมอ
หลังจากที่นายโสพลคือเขาเรียกว่าหัวโจกของแก๊งนี้กับพวกสี่คน
ทะเลาะกันกับผู้ดูแลปั๊มเนื่องจากว่ากลุ่มเขาเนี่ย
สูบบุหรี่บริเวณหัวจ่ายน้ำมันและถูกสั่งห้ามแน่นอนคุณผู้ชมในปั๊มเขาไม่ให้สูบอยู่แล้วไง
ก็เป็นกฎอยู่แล้วนี่ไงป้ายก็บอกชัดเจนเขาทำผิดอะไรล่ะ นะฮะ
แต่พอมีเรื่องมีราวกับคนดูแลปั๊มด้วยอารมณ์ที่เมาแหละครับก็เลยมีการทะเลาะกันนิดหน่อย
ดาบตำรวจเขาผ่านไปเจอก็เข้าไประงับเหตุพบกลุ่มผู้ก่อเหตุลักษณะที่อาการคล้ายคนเมา
อะโวยวายพยายามจะพูดคุยแต่ไม่รู้เรื่อง นายโสพลพยายามจะขับรถกระบะ
ซึ่งด้านหลังกระบาดนั้นมีบรรทุกถังใส่น้ำมันอยู่ด้วยจะพยายามจะขับคันนี้หนีไป
จึงเข้าไปดึงกุญแจรถออกแต่ว่าถูกนายโสพลชกนะฮะ
ดาบตำรวจเข้าไปห้ามแต่ว่าถูกนายสุพลชกเข้าที่คิ้วขวา
แล้วก็มีการชุลมุนวุ่นวายรู้สึกตัวเหมือนว่าถูกกระแทกที่ต้นคอด้านซ้าย
สุดท้ายดาบตำรวจคนนี้สลบลงไปฟื้นใหม่ทีพบว่าทั้งบัตรประจำตัว
ข้าราชการหายไปโทรศัพท์มือถือก็หายไปพอตั้งสติได้ก็รีบวิทยุไปขอช่วย
ให้สกัดจับกลุ่มนี้เอาไว้นะครับสุดท้ายมีการได้รับแจ้งว่าพบรถคันดังกล่าว
บริเวณถนนเทพรักษ์หรือว่าวัชรพลตัดใหม่จึงรุดไปสกัดจับ
โดยมีทั้งทหารและก็อาสาสมัครกู้ภัยอพบรสายไหมอาสาสมัครกู้ภัยสยามรวมใจ
ร่วมสังเกตการณ์แต่ว่ากลุ่มของนายสุพลกับพวกยังอารวาสไม่หยุดตามที่เห็นในภาพ
ท้าทายให้คนที่อยู่ระแวกนั้นถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้

นี่ถ้าเกิดว่าดูจากคลิปเนี่ยแน่นอนและหนึ่งข้อหาคือขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เมื่อกี้ฟังชัดนะ คือทหารบอกว่าเขาไม่มีสติแล้ว นะฮะ ค่ะ แล้วต่อเนื่องเลยนะคะ เมื่อตำรวจนำตัวนายโสพลกับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาห้ามปรามหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปค่ะ
ซึ่งขณะนั้นกลุ่มนายโสพลนะคะได้เข้ามาต่อว่าเจ้าหน้าที่บนสถานีตำรวจ
แล้วก็ยังทำลายทรัพย์สินทางราชการได้รับความเสียหาย

แล้วก็พยายามที่จะข่มขู่ไม่ให้ผู้สื่อข่าวถ่ายภาพ
ต่อมาไม่นานค่ะมีรถกู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจ
จอดบริเวณทางออกสถานีตำรวจรวมทั้งกลุ่มรถจักรยานยนต์กว่ายี่สิบคัน
ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ได้เจรจาให้กลุ่มผู้ก่อเหตุสงบสติอารมณ์
แต่นายโสพลกลับตะโกนท้าทายกลุ่มรถจักรยานยนต์
เป็นเหตุให้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนรอบที่สอง
แต่กลุ่มนายโสพลมีจำนวนที่น้อยกว่า
ก็พากันหนีกระเจิดกระเจิงไปแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามปราม

แล้วก็พบว่านายโสพลนอนสลบอยู่ที่ข้างสถานีตำรวจ
ได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าเลือดอาบ

ร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน

ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
มขืนใจเจ้าพนักงานให้ประทุษร้าย
และอาจเพิ่มข้อหาคือลักทรัพย์หรือปล้นทรัพย์ด้วย

ตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินทางไปติดตามคดีนี้ที่สถานีตำรวจ
นครบาลสายไหมด้วยตัวเองเปิดเผยด้วยนะครับว่าจะดำเนินคดีกับผู้เสียหายทั้งสี่คนอย่างเด็ด
ขาดในทุกข้อหาอย่างที่บอกไปโดนอวมนะครับหลายข้อหาและชื่นชมตำ
นะคะ ตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะผู้บัญชา
การคะ ครับ สวัสดีทั้งทั้งสองท่านครับ ค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่ในพื้นที่ถูกไหมคะ ครับครับครับ เพิ่งออกได้มาสักพักหนึ่งครับ
แล้วได้มีโอกาสคุยกับผู้ต้องหาทั้งสี่คนหรือยังคะ
ได้ได้คุยกับบางบางคนครับค่ะครับ
ทั้งสี่คนเขามีความโกรธแค้นส่วนตัวมาก่อนกับดาบตำรวจ
หรือว่าตำรวจสอนอนนี้มาก่อนหรือเปล่าถึงก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมาท่านครับ
ไม่มีนะฮะอาจจะเป็นมีมูลเหตุอื่นที่
เขาก็ยังไม่ได้พูดให้ฟังเท่าที่ควร
ครับจากการสอบปากคำในเบื้องต้นพอจะทราบแรงจูงใจ
แต่ว่าที่มาที่ไปของเหตุการณ์ครั้งนี้ไหมครับว่าทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมาฮะ
คือในเบื้องต้นเราสงสัยว่าเขาเขา เสพอะไรสักอย่าง
เสพสุราหรือของมืนเมาบางอย่าง
แต่เนื่องจากเขาไม่ยอมให้ตรวจ
ตามวิอาญาหนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่งเนี่ย
ถ้าหากว่าเราต้องการเพื่อประโยชน์ในทางคดีเป็นหลักฐานเนี่ย
พนักงานพนักงานสอบสวนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะขอให้
ทางผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาเนี่ย
ทำการตรวจเลือดตรวจเล็บตรวจเยื่ออะไรต่างนาเนี่ยฮะ
ซึ่งผมก็ได้ให้พนักงานสวนไปสอบ
ปากคำคุณหมอไว้อีกส่วนหนึ่งแล้วว่า
กฎหมายเนี่ยตามวิทยาหนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่งเนี่ย
ระบุไว้ชัดเจนว่าถ้าถ้าหากว่าปฏิเสธเนี่ยโดยไม่มีอันสมควรให้สันนิษฐานว่า
บุคคลเหล่านั้นน่าจะมีพฤติการ
ตามที่เราตั้งตั้งข้อหาไว้ครับ
เชื่อว่าอาจจะเสพอะไรมาสักอย่าง ครับหลังจากนี้สามารถนำตัว
ในเมื่อเขาไม่ไม่ยินยอมเนี่ยเราก็ต้องอาศัย

ไม่ว่าจะเป็นหาดูหมินต่อสู้ขัดขวาง
ข่มขืนใจเจ้าพนักงานทำให้เสียทรัพย์
ในข้อหาเสพสุราหรือของมืนเมา
หรือเป็นข้อหาใช้กำลังร้ายเหล่านี้
ทั้งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราก็สามารถดำเนินคดีเขาได้อยู่แล้วครับ

แล้วจากการพูดคุยกับผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เราคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่าครับ

ผมเองเนี่ยนะไม่ให้ความสำคัญกับคนผู้มีอิทธิพลหรืออะไร

เพราะว่าพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดขึ้นมาเนี่ย
ผมผมเชื่อว่าคงจะเกิดจากการควบคุมตัวเองไม่ได้

ถ้าหากว่าอยู่เหนือกฎหมายได้
ก็ไม่มีบ้านเมืองก็ยุ่งหมดใหม่

ผมไม่ยอมให้พวกเหล่านี้ทำให้เกิดความเสียหายอย่างแน่นอนครับ
เบื้องต้นมีผู้ต้องหาสี่คนแล้วก็จะถูกดำเนินการทุกคดีถึงที่สุดถูกต้องไหมฮะ

ผมไม่ใช่ว่าจะเอาความสะใจอย่างเดียว

ผมก็อยากให้สื่อมวลชนหรือประชาชนมองตำรวจในแง่ดีแล้วก็เห็นใจตำรวจนะฮะ
ที่จริงแล้วเนี่ยท่านก็สังเกตฮะ
ผมพยายามจะปลูกฝังความหน้าที่ความรับผิดชอบของเราเนี่ย
ฉะนั้นโดยโดยปกติถ้าใครมาทำผิดกฎหมายเนี่ย
เรามีหน้าที่ที่จะ ใช้กระบวนการของกฎหมายเนี่ยในการดำเนินคดีกับผู้ทำผิด
ไม่ใช่ไปตัดสินซะเองท่านจำได้ไหมเมื่อกี่วันเนี่ย ครับ
คนขับรถลุงที่ขับรถกระป๋อฮะ
ใช่ไหมขับรถไปเฉียวชนกับผู้ต้องหา
เสร็จแล้วแทนที่จะมาแจ้งให้ตำรวจไปดำเนินการให้ใช่ไหมฮะ
กลับไปตัดสินเองเลยเป็นทั้งพนักงานสอบสวนเป็นทั้งอายการเป็นทั้งศาลเลย

ผมก็เอา ข้อหาเด็ดขาดนะในข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือทารุณโหดร้ายค่ะ ค่ะ
นะก็เป็นอัตราโทษที่หนักก็ฝากบอกไว้ด้วยว่าเนี่ย
ใจเย็นเย็นการทำอะไรโดยโดยขาดสติ
อาจจะโดย เสพของมืนเมาหรือไม่ได้เสพก็ดีเนี่ย

ผมก็บอกแล้วไงฮะเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์คนชั่ว

ครับครับท่านครับอีกหนึ่งคำถาม
หลังจากนี้ระวังกรอบคดีนี้จะจบหรือว่าจะสิ้นสุดอีกนานไหมฮะ
หรือว่าจะสามารถดำเนินคดีทั้งสี่คนได้เมื่อไหร่ครับ
คงไม่นานนะในสไตล์ผมอยู่แล้วลุกลบจบเร็ว
ทำงานทำให้เร็ว ป้องกันไม่ให้มันมีเหตุเกิดขึ้น
ให้มากที่สุดหลายโครงการที่เราทำกันอยู่นะฮะ

เมื่อมีเหตุแล้วต้องติดตามจับกลุ่มให้เร็ว
ตามจับกลุ่มให้เร็วแล้วต้องส่งสำนวนการสอบสวนต้องสอบสวนให้เร็ว
ให้มันติดคุกให้เร็ว นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจ
แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะฮะถ้าหากว่าตำรวจบางคนออกว่า
ทำไมปล่อยให้มันวุ่นวายบนสถานีปล่อยให้วุ่นวายตรงนั้นผมก็ถาม
ถ้ามองในแง่ร้ายก็โอเคแต่ถ้ามองในแง่ดีนะฮะ
ผมก็บอกขอบคุณเมื่อกี้ผมยังให้รางวัลลูกน้องเลย
เราเป็นโจทย์เราอย่าไปเป็นจำเลย เราเป็นกรรมการเราอย่าไปเป็นผู้เล่น อืม
ใช่ไหมฮะถ้าเราทำตัวเป็นกรรมการแล้วไปเป็นผู้เล่นซะเองเนี่ย
มันก็ยุ่งวุ่นวายเราก็จะกลายตกเป็นจำเลยของสังคม
นี่เชื่อไหมถ้าตำรวจเนี่ยฮะถูกเตะนะตามข้อที่จริงที่เราฟังมานะ ครับ
เราฟังจากทั้งเจ้าของปั๊มน้ำมันฟังจากเด็กฟังจากคนอื่นด้วยเนี่ยฮะ
ถูกทำนู่นนี่นั่นถ้าเขาชักปืนมายิงผมว่าอะไรก็จะวุ่นวาย
ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยและเห็นใจตำรวจฮะ

เอาล่ะตาต้องรอดูทั้งสองฝ่ายท่านบอกแล้วให้ความยุ
ธรรมทั้งสองฝ่าย ท่านเรียกร้องขอให้รักตำรวจมากๆนะครับ

แล้วก็เด็ดขาดแล้วก็จบให้เร็วที่สุด